พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องชวนขนหัวลุก

กระโดดเข้ามานั่งในรถของเขา
ก็เลยทำให้รถเขานะเสียหลัก
พุ่งชนรถได้รับความเสียหายสี่คัน
กระบะสองคันแล้วก็รถเก๋งสองคัน
ยับแบบนี้คุณดูนะ นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นค่ะ
หมายเลขทะเบียน แปดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด เลย
เสียหลักไปพุ่งชนรถคันแรกเป็นรถกระบะ
อีซูซูสี่ประตูทะเบียนกไก่ขอไข่แปดสามเจ็ดสองเลย
คันที่สองก็เป็นกระบะค่ะอีซูซูแคป
ทะเบียนบ่อใบไม้ฉอฉิงสามห้าหนึ่งเก้าเลย
จอดอยู่หน้าตึกชมรมลีลาศอำเภอเมืองเลยนะคะ
หลังจากนั้นไม่จบค่ะคุณเห็นไหม
รถบรรทุกหกล้อพุ่งไปในโรงจอดรถของบ้านนายวีรพันธ์วรพล
ก็เลยทำให้ชนรถเก๋งคันที่สามแล้วนะ
รถเก๋งนิสสันทะเบียนกไก่จจหกห้าสามหกมหาสารคาม
แล้วไปชนคันที่สี่ก็เป็นรถเก๋งเหมือนกัน
มิซูบิชิทะเบียนกไก่คควายเจ็ดเก้าหนึ่งสองเลย

เจ้าของบ้านไปไหนอะกระโดดหนีสิคะรออะไรไม่รอนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลังเกิดเหตุเราก็ไปพูดคุยคนขับรถบรรทุกหกล้อ
ก็คือนายประดิษฐ์จันศรีอ่อนอายุหกสิบสี่ปี
ตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่ประสบเหตุแล้วแกกระโดดลงมาเลยนะ
เปิดประตูรถลงมาเลยค่ะ
อาการตกใจเสียขวัญเหมือนว่ากลัวอะไรบางอย่าง

คุณประดิษฐ์เล่าบอกว่าขับรถบรรทุกอ้อยมาเต็มคันเลยนะ
จะไปส่งที่โรงงานน้ำตาลอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
พอมาถึงตรงจุดเกิดเหตุลักษณะทางเนี่ยมันเป็นทางทางลาดลง
ก็คือทางชันเนี่ยนะคะ จู่มีผู้ชายตัวสูงผอม

หลังจากนั้นตัวเขาก็เหมือนลักษณะคือวูบไปสักพักหนึ่ง

มารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่รถพุ่งชนรถกระบะสองคัน

แล้วก็ไปชนเข้ากับรถเก๋งอีกสองคัน
จอดอยู่ในโรงจอดรถของคุณวีรพันธ์
หลังจากเกิดเหตุผู้ชายคนที่
คุณประดิษฐ์อ้างบอกว่ากระโดดขึ้นมานั่งกับเขาในรถเนี่ยนะ
หลังเกิดเหตุผู้ชายคนนี้กระโดดลงจากรถ

ก็เลยทำให้เข้าใจว่าเขาถูกผีหลอกแน่

คุณผู้ชมชาวบ้านก็พาคุณประดิษฐ์

อยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งสักพักหนึ่งนะคะ
จู่คุณประดิษฐ์เนี่ยก็ทำชีโบชีเบชี้ไม้ชี้มือ

บอกว่าเห็นคนที่กระโดดขึ้นรถ
ใช่ก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยตกใจคนลุกสู้เลยค่ะ ครับ
เพราะอะไรเพราะจุดที่นายประดิษฐ์ชี้เนี่ย
เป็นจุดที่นายเมธารัฐจันสว่างอายุ สามสิบห้า ปี
ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยยิงเสียชีวิต
ขณะที่เข้าตรวจค้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา

มีการชะปนกิจศพไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
และยังไม่มีการเชิญดวงวิญญาณของผู้ตายเนี่ย

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ของดวงวิญญาณผู้ตาย
ที่คุณประดิษฐ์เห็นเนี่ยน่าจะเป็นผู้ตายก็คือคุณเมธารัฐเนี่ยแหละ
ครับ คือเป็นดวงวิญญาณกระโดดขึ้นมาบนรถ
ทำให้เขาตกใจรถเสียหลักเป็นอุบัติเหตุต่อนะครับ ค่ะ